อะแน่นอนคุณติดตาม ข่าวความรักของเวียกับเบลล่าเนี่ยมานานกันจริงๆ
วันนี้ก็เป็นวันที่เวียได้ออกมาเจอสื่อมวลชนนะฮะ
คือเป็นเรียกได้ว่าเป็นตำนานรักข้ามช่องเนอะ
เพราะเวียอยู่ช่องเจ็ดเบลล่าอยู่ช่องสามเนี่ยในที่สุดก็จบลงนะครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้เบลล่าเขาเปิดใจไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
โดยบอกว่า เป็นการพูดคุยตกลงด้วยดีแต่ก็มีหลายกระแสออกมาหลากหลายเลยจริงๆนะฮะ
ว่าคุณเวียไปมีคนอื่นหรือเปล่าคุณเลิกกันเพราะมือที่สามหรือเปล่า
แล้วก็ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องราวความรักว่าต้องหยุดลง
จริงแล้วอย่างที่น้องพูดไปหมดแล้วล่ะครับเราคุยกันมาสักพักแล้ว
คนเราคุยกันรู้จักกันมีอะไรก็จะปรึกษากันตลอด
เพราะฉะนั้นในเรื่องทั้งหมดที่เราตัดสินใจที่เราปรับสถานะเหลือแค่พี่น้อง
ยังมีความหวังดีต่อกันทุกอย่างเป็นไปด้วยดีไม่เคยทะเลาะกัน
ไม่มีเรื่องของมือที่สามเป็นมุมมองที่เราค้นพบได้ด้วยตัวเราเอง
บางทีเราอยู่ในสถานะพี่น้องมันน่าจะดีกว่ามันมีเหตุมีผลคุยกันตลอด
มันคือการที่เราคุยกันมาตลอดเราไม่ได้จะอยู่ที่จะงดหรือปรับเลยครับ
จริงคนคบกันเนี่ยมันมีปรับกันตลอดอยู่แล้วเขาว่าอย่างนั้น
แต่พอถึงจุดหนึ่งเราคิดว่ายังไงดีแล้วก็เป็นแบบนี้แล้วกันเป็นการตกลงร่วมกัน
เรารู้สึกว่าเออดีจังเลยที่เราได้คุยแล้วก็เข้าใจกันนะก็เหมือนกับเขาแฮปปี้กันดีล่ะวันนี้
มือที่สามแม่ เรื่องมือที่สามเขาก็บอกว่ามือที่สามไม่มีครับ
อย่าไปโยงคือไปพูดถึงที่เขาพูดว่าไปมีดาราอีกคนหนึ่งที่ร่วมน้องพลอยใช่ไหม
เขาบอกอย่าไปโยงไม่มีเลยไม่มีคนอื่นเรื่องนี้เป็นเรื่องของคนสองคน
ไม่เข้าใจว่าทำไมคนเชื่อมโยงไปแบบนี้ส่งผลเสียกับคนอื่น
ทุกคนรู้จักเรารู้จักคนที่เป็นข่าวก็รู้ว่าไม่มีอะไรกัน
เราเสียใจที่ไปโยงและทำให้เขาเสียชื่อเสียงผมกับน้องเราพูดกันชัดเจน
ไม่มีเรื่องอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องไม่มีมือที่สามนะฮะมือที่สี่เลิกโยงเถอะครับ
เราไปฟังเขาไหมฮะ ได้ครับแม่
ยังแบบว่า คือเราเขาเรียกว่าอะไรทุกอย่างมันก็เป็นไปด้วยดีแล้วกัน
แล้วเราก็ไม่ได้แบบว่าทะเลาะ ไม่เคยมีเรื่องมือที่สามใดทั้งสิ้น
ไม่เคยมีเรื่องอื่นเลยมันเป็นเพียงแต่ว่ามุมมองบางอย่างที่เราแบบว่า
ค้นพบด้วยตัวเราเองว่าเอ๊ะบางทีเราอยู่ในสถานะ ที่เป็นพี่น้องกัน
มันน่าจะดีกว่าแล้วก็ มีเหตุและผลคุยกันตลอดว่าเราก็โตกันแล้วด้วยฮะ ไม่ครับ เรื่องมือที่สามที่มีกระแสข่าวอยู่ไหม
ไม่ไม่ไม่เพราะว่าเราก็รู้ว่ามันไม่มีเราไม่จะคุยทำไมครับ
ก็หลายคนผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมคนถึงถึงเชื่อมโยงไปแบบนี้เพราะว่า มันส่งผลเสียกับคนอื่น
เพราะว่ามันไม่มีอะไรเลยทุกคนก็ ทุกคนที่รู้จักเรา ทุกคนที่รู้จักคนที่เป็นข่าวก็รู้ว่ามันไม่มีอะไร
แล้วก็รู้สึกว่าเราเสียใจที่ที่คนไปโยงแล้วก็ทำให้เขาเสียชื่อเสียงซึ่งเลิกเลิกทำเถอะครับ
เพราะว่าจริงๆแล้ว ขอให้มันแบบว่าเป็นแบบนี้ดีแล้วอะไรเงี้ยเพราะว่า ผมกับน้องก็เนาะเราก็พูดกันชัดเจนว่าเราก็ เราเรารู้สึกโอเคกับสิ่งตอนนี้ที่เราตัดสินใจ
แล้วก็ไม่มีเรื่องอื่นๆเข้ามาเกี่ยวข้องไม่มีมือที่สามมือที่สี่อะไรไม่มีเลิกเลิกโยงเถอะครับ
เขาก็ถามอีกว่าได้ตอบคำถามว่าไอ้เรื่องเช่ารถน่ะเช่ารถกับสาวนะฮะก็บอกไม่ใช่น้องพลอยครับไม่ใช่ใครที่ถูกโยงเลยครับผมก็ไปทำงาน
ก็ไม่ได้จะขนาดนั้นผม move on ได้อยู่แล้วทุกคนต้องก้าวไปข้างหน้าตอนนี้ก็ค่อยๆดูไปครับก็มีคุยคุยอยู่ครับในวงการไม่มีหรอกครับเขาบอกก็คือไม่
ไม่ได้คุยกับสาวในวงการขอเป็นเรื่องส่วนตัวแล้วกัน

ส่วนประเด็นหลายคนบอกว่าอาจจะเกี่ยวกับเรื่องแต่งงานที่ไม่ลงตัวหรือเปล่า

ต่างคนต่างอยากหาคำตอบไม่ต้องหาหรอกครับ

ทุกอย่างเราคุยเป็นไปได้ด้วยดีครับ
ขอบคุณที่ทุกคนให้กำลังใจมาตลอดครับ
นี่ชะนงชะนีกระเทยเสียใจกันไงประโยคสุดท้าย

ชะนีพากันเสียใจแบบอยากเป็นคนนั้นอะไรอย่างเงี้ย สด ใหม่ ให้เยอะ
คุยกันสองคน